ท่านผู้ชมครับจำครูหนิงได้ไหมฮะถ้าพูดถึงคดีเมียหลวงนะ ครูหนิงเนี่ยมีสามีเป็นทหาร แล้วตอนนั้นก็จับได้นี่เนี่ย ดูคลิปนี้จำได้ไหม ครูหนิงอืม โอ้ จำได้เลยคลิปฟันเสื้อผ้าเนี่ยจำได้เลย บุกไปที่บ้านแล้วเจอ อยู่กับผู้หญิงแล้วเจอเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหม เห็นไหม อะถูกต้องคือทีแรกเนี่ยจับได้ก็โทรไปเคลียร์ก่อน ฝ่ายนั้นยังฝ่ายนั้นยังบอกว่าโอ้โหก็ ก็ผัว อ๋อ
มาที่บ้านนะฮะแอบกลับมาที่บ้านเอ้าทำไมในบ้านในห้องในนี่ตะโก้งตะกร้าผ้าใส่ไปด้วยเสื้อผ้าชุดชัดในผู้หญิงของคนอื่นต้องใช้คำนี้ด้วยซึ่งไม่ใช่ของครูหนิงแล้วแต่นี่บ้านครูหนิงไงอ่ะถูกต้องเนี่ยเก็บฟันหมดเลยดูสินี่

ทนายอนุสรอสุรพงศ์นี่ทนายเมียหลวง ทนายเมียหลวงเนาะ

บอกวันนี้เป็นวันนัดฟังผลคำพิพากษาคดีครูหนิงที่เป็นข่าวโด่งดัง
ผลปรากฏว่าครูหนิงชนะในศาลชั้นต้น
โดยสารตัดสินให้คู่กรณีชำระค่าทดแทนให้กับครูหนิงเป็นเงินห้าแสนบาท
พร้อมด้วยอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมาย

ให้ฝั่งมือที่สามเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ครูหนิงห้าแสนบาทนะครับ

ยังมีอีกโพสต์หนึ่งนะฮะเป็นรูปภาพที่เขียนข้อความบอกว่า
ทะเบียนสมรสไม่ได้มีไว้มัดใจผู้ชายแต่มีไว้ฟ้องชู้

กล้าเป็นชู้ก็ต้องกล้าจ่ายด้วยนะคะ

นี่แล้วมีข้อความระบุอีก

ใช่บอกแซ่บห้าแสน

เป็นยังไงล่ะอรัชพร แซ่บไหม

พร้อมบรรยายต่อนะ บอก คดีพี่เป็นคดีตัวอย่างคดีหนึ่ง
ที่อยากทำให้สังคมรู้ว่าทะเบียนสมรสที่จดไปมันมีค่า
มันมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับผู้กระทำความผิด
อ่าครูหนิงกล่าว นี่เห็นไหม ทนายเมียหลวงนะ
เบอร์โทรข้างบน คือยังไงคะฝากไว้ให้คริส
ของทนายพัฒน์เขา ไม่ได้โฆษณา
แต่เบอร์โทรมันติดมาพอดี มันติดมาที่ชื่อเฟซบุ๊คเขาพอดีอะเนาะ
นี่นะฮะก็อย่างที่เห็นแล้วครับเหตุการณ์ต่าง
เหมือนที่ท่านเห็นคลิปกันมาก็ท้าความกันแล้วก็รู้ผล
ณขณะนี้แล้วทนายพัฒน์บอกเป็นสารชั้นต้นนะ
อ่าอย่างนี้นี่เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเจอเคสอะไรแบบนี้
สงสัยคงไม่ได้มีข่าวมาให้เราเล่าแล้วมั้งสงสัยตรงไปที่ทนายเลยหรือเปล่า
มันก็ต้องโอ้โหนี่
แล้ววันนั้นคลิปเยอะเหลือเกิน ก็ลื้อทั้งบ้านนะคะ
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่เราทราบผลคำพิพากษา
ของสารชั้นต้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปหาครูหนิงนะฮะ
อ่าครูหนิงก็บอกว่าที่
ให้ความยุติธรรมกับผู้หญิงที่ออกมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง
เพื่อให้รู้ว่าทะเบียนสมรสไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียว
ทนายความได้เรียกค่าเสียหายกับอีกฝั่งหนึ่งไปเนี่ยคือหนึ่งล้านนะ

แต่สารตัดสินให้ชดใช้ห้าแสน
ซึ่งตัวเธอก็พึงพอใจกับผลการตัดสินของศาล
คู่กรณีที่เป็นมือที่สามเนี่ยครูหนิงบอกว่าเจอล่าสุดคือ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

ซึ่งดูจากท่าทางของอีกฝั่งหนึ่งดูเขามั่นใจว่าจะชนะคดี

ขณะที่ครอบครัวของฝั่งสามีของครูหนิงเนี่ย ก็ไปเป็นพยานให้ฝ่ายคู่กรณีด้วยนะ
ครูหนิงบอกวันนั้นครูรู้สึกโดดเดี่ยวมาก แต่ยังมั่นใจในความถูกต้อง
จนวันนี้สารมีคำตัดสินสารชั้นต้นมาให้ครูหนิงชนะคดี
อีกฝั่งหนึ่งต้องชดใช้ค่าเสียหาย ห้าแสนบาท
แล้วเรื่องของสามี ที่เป็นทหาร
หนิงบอกตอนนี้เขาลาออกจากทหารไปแล้วลาออกจากราชการแล้ว
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ติดต่อกันแล้ว
เจอล่าสุดนู่นเลยยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา วันที่ศาลนัดสืบพยานเหมือนกัน
เพราะว่าสามีของครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่า
ไม่ใช่ครูหนิงยื่นฟ้องหย่าสามีนะ

ขออภัยฮะสามีเธอครูหนิงก็ได้ยื่นฟ้องหย่าเหมือนกัน
ขออภัย ครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่าสามีเหมือนกัน
ให้เหตุผลว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วมีการเอาเรื่องเนี่ย
ขออภัยขออภัยถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วคือ
สามีของครูหนิงยื่นฟ้องหย่าครูหนิง
ผมอ่านแล้วผมงงเอาเป็นว่าครูหนิงยังไม่ทันยื่นฟ้องหย่าสามีเลย
สามีชิงยื่นก่อน สามียื่นฟ้องหย่าครูหนิงก่อน
บอกว่าครูหนิงเนี่ยทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เอาเรื่องไปร้องเรียนต้นสังกัด จนเขาไม่ได้เลื่อนชั้นยศ อืม

ตอนนี้เท่าที่พี่ทราบนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจริง
ว่าเขาได้ลาออกจากราชการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนเขาจะใช้ชีวิตยังไงนั้นอันนั้นพี่ไม่ทราบ
พี่เห็นหน้าเขาครั้งสุดท้ายก็คือวันที่๒๙

คมเขาเขาฟ้องหย่าพี่ ค่ะ ใช่ค่ะเขาฟ้องหย่าพี่เขาเหมือนกับยื่นคำฟ้องเมื่อวันที่ จำวันที่ไม่ได้แต่ช่วงประมาณเดือนมิถุนายน อ่านี่
สามีครูหนิงเนี่ยยื่นฟ้องหย่าครูหนิงแต่ครูหนิงบอกว่าคดีที่สามีฟ้องหย่าศาลนัดสืบพยานอีกครั้งสิบสองตุลาคมนี้นะครับ
ยืนยันว่าจะไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้กับสามีอย่างแน่นอน
ส่วนคดีอีกฝั่งหนึ่งอะมือที่สามเนี่ยเมียน้อยเนี่ยอันนั้นศาลชั้นต้นนะ อืมก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะอุทธรณ์สู้คดีหรือเปล่าตัดสินไปแล้ว นะคะ